คุณผู้ชมคะวันนี้ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ร่วมกับนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์นะคะได้มีการจัดกิจกรรมร้อยรักภักดีพระองค์ภูบดีภูมิพลจัดขึ้นบริเวณสนามอุทยานร้อยปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อรำลึกถึงครบรอบหนึ่งปีแห่งการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบ

และเพลงรักในดวงใจนิรันดิ์เป็นเพลงสุดท้าย
ทั้งนี้กิจกรรมร้อยรักพักดีพระองค์ภูบดีภูมิพลจัดขึ้น
บริเวณสนามอุทยาน๑๐๐ปีจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เพื่อรำลึกวันครบรอบหนึ่งปี
เสด็จสวรรคตในหลวงราชการที่เก้า
ทรงเป็นที่รักยิ่งของประสบนิกรไทยทุกคน
โดยก่อนหน้านี้เวลาประมาณสิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที
นิสิตและประชาชนทุกคนได้ร่วมยืนสงบนิ่ง

เสด็จสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก่อนจะเข้าสู่การบันเลงเพลงพระราชนิพล
โดยนิสิตวงซียูแบรนด์
ตลอดทั้งวันเองนะคะมีประชาชนได้พาครอบครัว
เดินทางมาชมนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติ
หลวงราชการที่เก้าอย่างไม่ขาดซ้าย

และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้

ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราช

นางกรยาออนวิเชียนเดินทางมาพร้อมกับบุตรชาย

ก็ได้นำแนวเศรษฐกิจพอเพียง

มาดูแลเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะ
ก็ใช้อย่างพอเพียงนะคะ ส่วนจะสอนน้องนี่ก็คือให้เขารู้จักเก็บออมนะคะ ซื้ออะไรเท่าที่จำเป็นนะคะ ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขณะที่วันนี้มีนิสิตชมรม

บันเลงในบทเพลงพระราชนิพล

ซึ่งตัวโน้ตในบทเพลงพระราชนิพล

ถือเป็นตัวโน้ตที่มีความยาก

ในฐานะของนิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
นะคะหนูคิดว่าพระองค์อะค่ะ

ด้านดนตรีท่านก็มีพระอัจฉริยภาพมาก

พวกหนูรู้สึกภูมิใจแล้วก็ประทับใจ
ที่ได้เป็นตัวแทนของนิสิตจุฬา

ที่เกิดจากพระอัจฉริยภาพของพระองค์นะคะ

ถือเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมร้อยรักพักดี

ที่จะจัดต่อเนื่องเป็นระยะเวลาสองปี

ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศการรำลึกวันครบรอบหนึ่งปี

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ